ที่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปหรือว่ายูโร สองพันสิบหก ก็จะเริ่มขึ้น

ท่ามกลางความกังวลในเรื่องของการก่อการร้าย

ผู้นำฝรั่งเศสก็เพิ่งออกมายอมรับนะครับว่า
มีความเป็นไปได้ที่จะถูกโจมตี
ทำให้ต้องเพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
โดยที่เมืองลียงได้มีการซ้อมแผนรักษาความปลอดภัย

ขณะที่ในกรุงปารีสก็ได้มีการยกระดับมาตรการ
รักษาความปลอดภัยให้เข้มข้นมากขึ้นนะครับ
ทหารกองกำลังพิเศษกว่า หนึ่งพันสองร้อย นาย

ระบบขนส่งมวลชนและจุดท่องเที่ยวสำคัญทั่วกรุงปารีส
ระหว่างการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก
ขณะที่กองกำลังความมั่นคงรวม หมื่นสามพัน นาย
ก็จะทำหน้าที่ลาดตระเวนสนามกีฬา

รวมทั้งพื้นที่สาธารณะอื่นทั่วกรุงปารีส
โดยพื้นที่แฟนโซนที่จัดเอาไว้รองรับผู้ชม
ที่จะมาชมเกมจากจอขนาดยักษ์
สามารถที่จะรองรับแฟนบอลได้ราว เก้าหมื่นสองพัน คน

โดยฝรั่งเศสก็ยังคงประกาศภาวะฉุกเฉินเอาไว้
นับตั้งแต่ถูกกลุ่มก่อการร้ายโจมตีกรุงปารีส
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คน
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศการซ้อมแผน
เผชิญเหตุของฝ่ายความมั่นคงและก็หน่วยฉุกเฉิน

ที่จะเดินทางมาชมการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพัน

ฝรั่งเศสในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้
โดยมีการจำลองเหตุการณ์โจมตีด้วยระเบิด
และกลุ่มมือปืนก่อเหตุในพื้นที่แฟนโซน
ขณะที่แฟนบอลกำลังรับชมการแข่งขัน
โดยกองกำลังพิเศษได้เข้าปิดล้อมพื้นที่
ขณะที่หน่วยกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
โดยการซักซ้อมครั้งนี้ก็มีขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อม
ให้ตำรวจรวมทั้งหน่วยงานต่าง
ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในมาตรการรักษาความปลอดภัย

โดยเมืองลียงเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน สี่ กลุ่ม
รวมถึงแมทระหว่างอิตาลีปะทะเบลเยี่ยม
และโปรตูเกตดวนแข้งกับฮังการี
จากนี้ยังมีเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอีก หนึ่ง คู่
แล้วก็รอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่ครับ